ก็คือการที่เขาหลอกว่าตัวเองเป็น
ส่งสินค้าให้กับร้านขายของชำต่างในพื้นที่ต่าง

หลอกว่าสั่งมาอยากได้อะไร
แล้วโอนเงินมาเดี๋ยวจะเอาของไปส่งให้
แต่ทีนี้ความจริงที่ได้ร้านขายของชำที่ได้
คือสินค้าบางอย่างได้มาสองสามชิ้น

และบางทีสิ่งที่ได้เป็นรังเปล่าก็มี

แต่ข้างในเป็นสินค้าว่างเปล่า
เป็นสินค้าเปล่าเป็นกล่องเปล่า
แล้วก็ได้ไม่ตรงตามจำนวนที่กำหนดด้วยนะคะ
ผู้ที่เสียหายก็คือนางปรารถนาทองเทพ
เจ้าของร้านคนนี้เป็นร้านขายของชำ
อยู่ในตำบลคลองไซอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
เขาเอาใบเสร็จรับเงินประมาณสามหมื่นบาท
เป็นใบเสร็จจากการสั่งซื้อสินค้ารถค้าส่ง
แต่ปรากฏว่าได้สินค้ามีมูลค่าเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ได้สินค้ารังละชิ้นสองชิ้น
บางรังก็เป็นรังเปล่าอีก
เสียเงินไปเฉยที่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรเนี่ย

ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเปิดร้านหนึ่งเดือนเอง
พฤษบดีพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีรถกระบะส่งของ

เป็นผู้ชายสามคนมาเสนอขายสินค้า
ท่าทีเขาบอกน่าเชื่อถือนะเหมือนพนักงานขายทั่วไปเลย
เสนอโปรโมชั่นสินค้าที่ถูกกว่าราคาขาย
ในตัวอำเภอพุนพินปกติจะไปรับที่พุนพินมา
แต่เธอต้องสั่งซื้อในราคามากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไป
และแต่ละครั้งจะได้เครดิตเพิ่มเติมด้วย

ก็เลยสั่งของไปพร้อมกับการจ่ายเงิน
โดยที่ไม่ได้ตรวจดูสินค้าที่เอามาส่งเลยค่ะ
เขาลงมาเขาก็คือเอาวางตามพื้นนะคะตามพื้นให้เราเห็นได้ว่ามีสินค้าอะไรบ้างแต่ในลังเราไม่ได้ไปเปิดดูเขามันเป็นลังเปล่า เราไม่ได้เปิดทำไมเราไม่เปิดตอนแรก ไม่เปิดก็

ของมันว่ามันไม่มีของอะนะพานั่งคุย

ขนขนขนลง
มาเอกใจว่าเดี๋ยวดูของหน่อยดีกว่า
เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวของไม่ต้องไปจับไปดับอะไร

เดี๋ยวอีกสองวันเขาจะเข้ามาดับให้

พอเปิดดูเอามีของรังหนึ่ง

หลังจากที่เธอตรวจสอบในรังเนี่ย
พบว่าเป็นรังเปล่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
รีบโทรหาสามีบอกขับรถตามไปหน่อย
คือแจ้งลักษณะของรถแต่ทีนี้ตามไปไม่พบรถคันนี้แล้วนะคะ
ซึ่งผู้เสียหายได้นำภาพถ่ายและภาพรถยนต์ของมิจฉาชีพไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ซึ่งตำรวจก็บอกอีกนะบอกตรวจสอบป้ายทะเบียนไป
เป็นทะเบียนปลอมเป็นทะเบียนปลอมอีกนะคะ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าจะเร่งสืบสวนหาตัวแก๊งแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ